ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นรอปภไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมอาชีพ
ก็ชักมีดมามาแทงนะคะจนอีกฝ่ายนึงเนี่ยเสียชีวิตเลย
ไปดูเหตุการณ์รอปภก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบริษัทแห่งหนึ่งบนถนนราชดำเนินกลาง
เขตพระนครกรุงเทพก็ไปตรวจสอบนะคะ
พบศพของนายประยงโปร่งจิตอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอก
ถูกแทงที่สะโพกแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่ง
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็เป็นเพื่อนรอปภอยู่กะเดียวกันเลย
เฝ้ายามอยู่กะเดียวกันชื่อว่านายสนามกุลสอนนานอายุสี่สิบห้าปี
แล้วหลังจากที่นายสนามก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะไม่ได้หนีไปไหนด้วย
ยืนรอเลยให้ตำรวจมาจับยืนรอมอบตัวอยู่
จากการสอบสวนนายสนามเนี่ยก็ทราบว่า
ทั้งผู้ตายแล้วก็นายสนามก็เป็นรอปภที่เข้าเวรคู่กัน
ตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะหัวหน้ารอปภโทรศัพท์
ได้รับโทรศัพท์จากนายประยงซึ่งเป็นผู้ตาย
นายประยงเนี่ยบอกว่าช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ผมถูกแทง
หลังจากนั้นสายหลุดไปค่ะหัวหน้ารอปภก็พยายามนะ
โทรศัพท์กลับไปไปหานายประยงอีกทีนึง
แต่คนที่รับสายไม่ใช่นายประยงแล้วเป็นนายสมานรอปภคู่กะเนี่ย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ประโยงรับสายไม่ได้ผมแทงมันตายไปแล้ว
เนี่ยบอกแบบนี้เลยค่ะหัวหน้ารอปภก็ตกใจ
รีบมาที่เกิดเหตุเลยพอมาถึง นายประยงเสียชีวิตแล้วจริงนะคะ
ส่วนนายสนามเนี่ยก็ดูท่าทีหัวหน้ารอปภบอกนะ
ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรก็เหมือนกับกำลังเช็ดพื้น
ทำความสะอาดพื้นเพราะว่ามันเปื้อนคราบเลือดไงคะ
ซึ่งก็บอกว่าผมเนี่ยกลัวนายเขาจะไม่พอใจ
ที่ทำพื้นเนี่ยเปื้อนเลือดเลือดของนายประยง
เพื่อนที่ผมเพิ่งแทงตายเนี่ยแหละ จากการที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าสาเหตุเนี่ยทั้งสองคนนายประยงกับนายสนามเนี่ยเขาเถียงกัน
เถียงกันจนทำให้นายสนามผู้ก่อเหตุเนี่ย
คว้ามีดไปแทงนายประยงจนถึงแก่ความตายโอ้ดูสิคนอารมณ์ร้อนคนใจร้อนนะนะ
พอมีอาวุธอยู่ในมือแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ ครับ
อันนี้เหตุการณ์แรกนะคะคุณผู้ชม ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ที่ทุ่งครุค่ะ
เป็นเหตุการณ์สามีแทงภรรยาท้องแก่ตายทั้งกลมเลยค่ะ
เกิดขึ้นภายในห้องเช่าในซอยประชาอุทิศหกสิบสี่เขตทุ่งครุนะคะ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุไปพบผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงสวมใส่ชุดคลุมท้องสีชมพูแดงแบบนี้ค่ะ
นอนพิงผนังห้องอยู่แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นนะคุณผู้ชม
หายใจแบบรวยรินแล้วอะค่ะแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งให้การช่วยเหลือ
ท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิตนะคะเธอคนนี้เนี่ยเป็นชาวพม่า
ชื่อนางสาวเอมิยะทูซึ่งก็มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอก
โดนแทงที่กลางหลังแล้วนี่ค่ะเป็นสามีก่อเหตุ
ชื่อว่านายเยสทูสัญชาติเดียวกันนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ข้างเคียงค่ะก็เล่าให้ฟังให้ข้อมูลแบบนี้
ปกติเนี่ยนะผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันประจำเลยวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ฝ่ายหญิงเนี่ยเพิ่งกลับมาจากพม่าพอกลับมาถึงก็ทะเลาะกันกับสามี
รอบนี้ดังนานกว่าปกติเพื่อนบ้านเพื่อนข้างห้องก็เลยเดินออกมาดู
ปรากฏว่าผู้หญิงโดนแทงแล้วนอนหายใจรวยรินอยู่
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ น่าสงสารเนอะ
ท้องแก่ด้วยนะใช่ตำรวจก็เลยคุมตัวสามีที่ก่อเหตุเนี่ย
กลับโรงพักไปดำเนินคดีคิดดูสิไม่ใช่แค่ภรรยาที่ตาย
ลูกใน ท้องอะ ใช่นะฮะกำลังจะลืมตาดูโลกอยู่แล้ว นะนะครับ